กลัว คุณดูสิฮะเขา บอกนี่คือจระเข้อืม เนี่ย
คุณดูแล้วแบบคนถ่ายได้ก็ลุ้นไปกับคนพายเรือ
เขารู้คือเขารู้นะเขาเห็นหัวโผล่แล้ว

และถ้าได้ยินเสียงคนที่อยู่ที่ฝั่งนะที่กำลังถ่ายเนี่ย

และสักพักพอเรือเข้าไปใกล้มากกว่านั้นละคุณ

มันถึงค่อยมุดน้ำหนี
ตอนแรกถ้าเราดูแบบนี้นะเรานึกว่าท่อนไม้ใช่ไหม

แต่พอเรือเข้าไปใกล้มันมุดน้ำหนี
ชาวบ้านยืนยันและคนที่พายเรือใจกล้าคนนี้ไปใกล้มันเนี่ย
ก็พายเรือเข้ามาที่ฝั่งหลังจากที่เห็นจราเข้ตัวนี้แล้ว
นี่คุณดูให้ดีใกล้พลุบลงไปแล้ว

ทีมข่าวของเรารีบวิ่งเข้าไปคุยกับพี่เขา
พี่เมื่อกี้จราเข้จริงใช่ไหม

พอเขาพายเรือมาถึงฝั่งนะเขาบอกจริงสิ
เห็นกับตาเนี่ยสองตาเมื่อกี้พายไปใกล้มากขนาดนั้นแล้วนะฮะ

ถ้ายาวกว่าคนก็คงประมาณเกินสองเมตร

เขายืนพายได้เป็นเราเรากลัวตกน้ำตกท่า
แล้วนี่ชาวบ้านเขาก็ไปดูนะฮะ

เขาบอกเห็นจราเข้อยู่ในแม่น้ำบางปะกง
และน่าจะเป็นตัวใหญ่แบบนี้เห็นมาสองวันแล้ว
ทีนี้เมื่อวานเจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติการ
ในการออกค้นหา ชุด ไกรทองใช่ไหมชุดไกรทองคือชุดล่าไอ้เข้ของกู้ภัยฉะเชิงเทราเมื่อวานนี้ตั้งแต่บ่ายถึงค่ำเนี่ยนำเรือ
ของร้านอาหารเอกเขนกล่องไปตามแม่น้ำบางประกง
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาเลย
เขาสำรวจตลอดแนวสองฝั่งแนวริมน้ำ
เพื่อค้นหาจราเข้ที่ชาวบ้านเรื่องลืม
บอกว่ามันตัวใหญ่ตัวยักษ์ สามถึงสี่ เมตรนี้นะฮะ
โดยเริ่มจากท่าน้ำหลังสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
แล้วก็ไปตาม ป่าทวนน้ำขึ้นไปนะคุณค่ะ
ไปจนถึงบริเวณสารเจ้าแทร่ตั้นแปดริ้ว
เพราะว่าอะไรคะจุดตรงนั้นมันเป็นจุดที่ชาวบ้านเขาเจอ
ไอ้เข้ครั้งแรกเลยแล้วระยะทางมันไม่ใช่ใกล้นะคุณผู้ชม
ไปกลับแต่ละครั้งเนี่ยสี่กิโลไม่เจอร่องรอยจราเข้
ไม่เห็นเลยว่ามันลอยคอขึ้นมาเหนือน้ำ

เขาต้องปรับแผนค่ะไปหาจราเข้กลางคืน
เพราะเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมเวลาหาจราเข้กลางคืนนะคุณ
เขาจะเอาไฟส่องส่องส่องส่อง
แล้วถ้าเกิดเห็นความวาวสองตาคู่กันมาเนี่ย

แต่ถามว่าเมื่อคืนเห็นไหมไม่เห็นเลย
ไม่เห็นอะไรแวววาววับขึ้นมาเลยนะฮะ
ค้นหากันอีกห้าชั่วโมงในช่วงกลางคืน
จนต้องยุติการค้นหา
ทีนี้ครับวันนี้ต้องมีปฏิบัติการอีกรอบหนึ่ง

วันนี้นะเจ้าหน้าที่นะเอาทั้งโดรนบินคุณ
บินทางอากาศบินสำรวจลำน้ำ
นี่คุณดูสิ ต้องบินสำรวจลำน้ำนะ
ว่าจะมีอะไรมันผุบโผล่อยู่

พอตามหาคนหายใช้โดรนตรวจจับความร้อน
แล้วของไอ้เข้มันยังไงอันนี้ดิฉันไม่รู้

เพื่อทำการในการค้นหาอีก
เจ้าหน้าที่ก็ออกเรือกันแต่เช้าเลย
เจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้ก็ต้องปรับแผน

นี่ไงคือเขารออยู่ฟังข่าวอยู่นะว่าตอนนี้
วันนี้ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาจะมีชาวบ้านแจ้งมาไหมว่า ครับ
จอจราเข้มันลอยคออยู่ตรงจุดไหนพิกัดไหน

นี่ทีมข่าวของเราก็นั่งเรือไปพร้อมกับพี่เจ้าหน้าที่เขานะ
ก็คือรองหัวหน้าหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซา

เราก็คุยกับเขาบอกว่าวันนี้จะวางแผนกันยังไง
พี่เขาบอกว่าวันนี้ต้องฟังว่าชาวบ้านเนี่ย
เขามีการเห็นจราเข้บ้างหรือไม่
ถ้าเห็นในพิกัดเดิมที่ชาวบ้านเคยเห็นและถ่ายคลิปไว้ได้
นั่นแหละแสดงว่าเป็นจราเข้ประจำถิ่น

มันเคยมีที่อาศัยที่กินอะไรของมันอยู่ตรงนี้
ก็จะรู้แล้วว่ามันคือจราเข้ประจำถิ่น

คือมันไม่ไปแบบตามลำน้ำหรือว่าไปแบบว่าหลงไปที่อื่น
แต่ถ้ามันไม่ใช่จราเข้ประจำถิ่น
คือเป็นจราเข้ที่หลุดมาจากฟาร์ม

มันจะไหว้ไปตามลำน้ำแบบไม่รู้ทิศรู้ทาง

เขาก็เลยบอกรู้นิสัยจราเข้แบบนี้
ก็เลยต้องฟังว่าชาวบ้านเจอจอราเข้อีกหรือไม่
แล้วก็ตอนนี้นะฮะก็ต้องวางแผนร่วมกับทางประมงจังหวัดฉะเชิงเซา
ในการที่จะสำรวจแล้วก็จัดทีมเคลื่อนที่เร็ว
ลงลำน้ำแบบนี้เพื่อค้นหาตัวจราเข้

ชาวบ้านบอกว่าเป็นลูกแม่น้ำนะยังกลัวเลย

ฟังเสียงรองหัวหน้าหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเซาหน่อยฮะ
ยังไม่พบตัวว่าไปอยู่ตรงไหน

เจอเราจะได้มาร์คจุดแล้วก็แจ้งประชาชนบริเวณใกล้เคียงให้ทราบ
แล้วก็แจ้งทางประมงให้ประมงมีคำสั่งออกมาว่าจะทำยังไง
เดี๋ยวจะต้องคุยวางแผนกันอีกทีครับ
เพราะว่าเรายังไม่พบตัวก็ต้องรอให้ประชาชนแจ้งเข้ามาด้วยครับ

นะครับเช้านี้มีอุปสรรคนะคุณนะฝนตกในพื้นที่
เจ้าหน้าที่ก็เลยยังออกค้นหาไม่ได้นะฮะ
ก็เลยต้องจอดเรือรอก่อนรอฝนให้มันหยุดก่อนนะครับ
ทีนี้ทีมข่าวก็พูดคุยกับชาวบ้านเหมือนกันนะ

ชาวบ้านเห็นจราเข้แบบนี้จริงไหม

ไปถามคุณลุงคุณลุงไกรสอนจินดา
ซึ่งคุณลุงเนี่ยนะบอกว่าอุ้ยตอนนั้นน่ะ
ลุงตกปลาอยู่ริมแม่น้ำบางประกงนี่แหละ
มีชาวบ้านลงไปอาบน้ำในแม่น้ำบางประกงด้วย
เห็นจระเข้อยู่กลางแม่น้ำอุ้ยตกกระจายวิ่งขึ้นมาตะโกนบอกเพื่อนบ้านระวังระวังไอ้เข้ไอ้เข้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ทีเนี้ยตัวลุงอะนะเขาคาดว่าจระเข้เนี่ย
น่าจะหลุดออกมาจากฟาร์ม คือช่วงฝนตกที่ผ่านมาไงคุณพอฝนตกหนักเนี่ยน้ำมันอาจจะไปขังในบ่อไอ้เข้พอมันท่วมสูงขึ้นมา ครับ
จราเข้มันก็หลุดออกมาได้
คือเขาไม่เชื่อว่าเป็นจราเข้ประจำถิ่นที่จะอยู่ตรงนี้มานาน

เพราะว่าเกิดมาจนแก่จนเท่ายังไม่เคยเห็นเลยคุณลุงบอก
เราก็ถามคุณลุงคุณลุงขยี้ตามองดีแล้วใช่ไหม
ลุงบอกโอ๊ยก็สองตาของลุงเนี่ยเออเชื่อไม่เชื่อแต่ลุงเชื่อตาของตัวเอง
ใช่นี่ถามลุงนะคนอื่นเขาก็เห็นอีกด้วยใช่ไหมคะ
คุณป้าซึ่งเป็นชาวบ้านบริเวณศาลเจ้าแทร่ตั้นแปดริ้ว
ซึ่งบอกว่าเห็นจราเข้จะเลยคุณป้านุชชนาธงทองทิพย์
คุณป้าบอกโอ้โหตอนเห็นนะอึ้งเลยตัวมันใหญ่มาก
หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปเก็บเอาไว้
อยากดูไหมหนูอยากดูไหมทีมข่าว
เปิดให้ดูเหมือนกันจ้าก็เป็นภาพเมื่อกี้แหละครับ
ที่จราเข้มันโผล่หัวขึ้นมานะครับ
คุณป้าบอกว่ากลัวอยากให้จับได้เร็ว
เพราะว่ากลัวว่าจราเข้มันจะย้อนกลับขึ้นมาแล้วมันขึ้นฝั่งได้
นี่ที่คุณป้าคุณลุงเขาเปิดให้ดูกันนะครับ

คุณลุงคนนี้ที่บอกคือใครคือคุณลุงคนที่ลงไปเล่นน้ำอะ
จำได้ไหมตอนแรกที่ลุงไกรสอนบอกว่ามีคนลงไปเล่นน้ำแล้วเห็นจราเข้
คุณลุงเนี่ยใกล้จราเข้มาก ใช่
คุณลุงวิรุธแซ่สัวนะคะ
ลุงเล่าให้ฟังปกติเนี่ยนะลุงจะทอดจะตกปลาจะทอดแห
แล้วก็เล่นน้ำอยู่ตรงสารเจ้าประจำเลย
แต่ปรากฏเมื่อวานก็กำลังจะขึ้นจากน้ำ
เพื่อนตะโกนบอกระวังระวังไอ้เข้ไอ้เข้อยู่ตรงนี้
ลุงหันกลับไปมองตกใจมากเลย
ตัวมันใหญ่มากนี่คุณเห็นจมูกมันไหมเนี่ย
มันลอยคอผ่านไปเพื่อนก็บอกว่าอุ้ยจราเข้ตัวนี้นะ
มันไหว้มาหาด้วยตอนที่คุณลุงวิรุธอยู่ในน้ำ
แล้วก็เพื่อนบอกว่าโอ้โหไอ้เข้มันไหว้ใกล้ลุงประมาณสักสามวาเอง
แล้วลุงไม่รู้ตัวก็เลยถามลุงลุง
เดี๋ยวลุงจะไปเล่นน้ำในคลองในแม่น้ำอีกไหม
ลุงสายหัวไม่เอาแล้วกลัว
โอ้โหฟังคุณลุงเล่าเหตุการณ์ระทึกให้หน่อยฮะ
ตอนลงเล่นน้ำอยู่เนี่ยเพื่อนเจอใช่ไหมครับครับ
คนตกปลามันบอกคนไหว้เขามาหา
แล้วจังหวะเราขึ้นมันก็ขึ้นเต็มตัวเลยไอ้เข้
แล้วมีคนตกปลาอย่างนี้ไอ้คนตกปลามันเห็น
ผมไม่เห็นหรอกเขาเรียกขึ้นมาดู
มันไหว้กันมาร่วมสามวาแล้ว ไม่เอาแล้ว
ไม่ลงน้ำแล้วตรงนี้ ไม่เอานะครับ น่ากลัว
โอ้โหคุณลุงบอกไม่กล้าแล้วลงน้ำนะครับ
เพราะว่าโอ้โหเฉียดตายมาหุดหวิดนะคุณ

พอเพื่อนเล่าให้ฟังนะว่าจราเข้มันห่างจากลุงเนี่ยสามวา

เออไม่งั้นโดนไอ้เข้งาบไป
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่พอคุณสืบสกุลพูดดิฉันหวาดเสียวเพราะอะไรรู้ไหม
ดิฉันขอให้มันเป็นจราเข้ที่หลุดมาจากฟาร์ม
เพราะแปลว่ามันไม่ได้อยู่ในพื้นถิ่นตรงนี้อยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่ามันเป็นจราเข้ประจำถิ่น
แปลว่ามันอยู่นี้มาตั้งแต่ตัวมันยังเล็กจนตัวมันโตเท่านี้เหรอ?
ต้องมีแบบว่าญาติด้วยมีหลายตัว

เพราะว่าชาวบ้านที่ริมฝั่งแม่น้ำบางประกงเขากลัวมาก
และอยากให้เจ้าหน้าที่จับตัวให้ได้โดยเร็วนะครับ
เจ้าหน้าที่มีการเตือนออกมาล่าสุดเหมือนกันนะครับ
บอกว่าถ้าจราเข้ตัวนี้โตถึงขนาดความยาว สามถึงสี่ เมตร
มันอาจจะขึ้นฝั่งได้
แล้วก็ขึ้นมากัดกินสัตว์เลี้ยงของชาวบ้าน
ทำอันตรายต่อประชาชนได้
ดังนั้นขอให้ทุกบ้านช่วยกันสังเกตสังกาด้วยนะครับ
และเจ้าหน้าที่จะรีบปฏิบัติการเต็มที่นะฮะ

ว่าสรุปแล้วเจอตัวไอ้เข้หรือยังนะคะ ครับ